เหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างผู้ชายคนหนึ่งขับรถเก๋ง
กับผู้ชายอีกคนนึงขับรถมอเตอร์ไซค์นะคะ
มีปากเสียงกันค่ะแล้วก็มีการกระโดดรัวหมัดนะคะ
ใส่อีกฝั่งหนึ่งคนขับรถเก่งนี่แหละค่ะ
ไปรัวหมัดใส่คนขี่มอเตอร์ไซค์
แต่ปรากฏว่าถูกสวนกลับโดนมีดปักแทงกลางอกค่ะ
ธรรมสถานเมืองพัทยาต้องปฐมพยาบาล
ไปส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนเลยนะคะ
ถูกมีดแทงกลางอกเลือดไหลทั่วเลยค่ะ
แล้วก็นั่งอาบเลือดอยู่บนรถเก๋งคันนี้ค่ะนะคะ
หลังจากอันนี้เป็นเหตุการณ์หลังจากที่เขามีเรื่องชก
กับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างแล้วก็ถูกวินมอเตอร์ไซค์
เอามีดแทงสวนปักที่หน้าอกค่ะ
นี่คือเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะคะที่ตลาดโพสาร
ที่ตำบลนาเกลืออำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
ไปถามผู้เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า
ก็เห็นนายวีรวิทย์ผู้บาดเจ็บกับผู้ก่อเหตุเนี่ย
ถกเถียงกันอย่างรุนแรงเกี่ยวกับเรื่องประมาณขี่รถขับรถนี่แหละค่ะ
แล้วผู้บาดเจ็บก็เข้าไปต่อยวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
แต่ปรากฏว่าวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยเอามีดแทงนะคะ

ผู้บาดเจ็บเนี่ยก็เดินโซซัดโซเซกลับไปที่รถขับรถออกไป
คุณผู้ชมดูภาพจากตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ
นี่คือตอนที่เกิดเหตุนะคะรัวหมัดใส่ ค่ะ โอ้โห โอ้โห
แล้วมันจะมีอยู่จังหวะหนึ่งเนี่ยในในนี้จะมองไม่เห็นนะคะ
ว่าตอนไหนก็ไม่ทราบ คือโดน แทงไปแล้วแล้วก็แยกย้ายกันออกไป นี่
ตอนที่ออกไปเนี่ยคือได้รับบาดเจ็บแล้วนะคะ
โซซัดโซเซกลับมาขับรถแล้วขับมาได้เพียงหน้าตลาดเท่านั้น
ก็ไปชนกับรถของชาวบ้านคนอื่นไปชนท้ายเขา
พอชาวบ้านเข้าไปช่วยเนี่ยถึงได้พบว่า
คนขับรถคันนี้บาดเจ็บมีเลือดไหลเต็มตัวเลย
นี่คือภาพที่กล้องวงจรปิดในตลาดบันทึกภาพ
ตอนเกิดเหตุเอาไว้ได้นะคะเนี่ยค่ะ
จะเห็นวินมอเตอร์ไซค์คว้าอะไรบางอย่างเหมือนมีดอะ
แทงเข้าที่หน้าอกของผู้บาดเจ็บแล้วแยกย้ายกัน นะคะ
คือผู้บาดเจ็บเนี่ยวันนี้นะคะเอ่อเรา
เราไปสัมภาษณ์คนเห็นเหตุการณ์อีกคนนึง
ก็คือเพศรัชกรเจ้าของร้านขายยา
ที่เป็นเจ้าของกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ
บอกว่าเหมือนทั้งสองคนนี้จะมีเรื่องกันมาจากที่อื่น
แล้วก็ขับเข้ามาในโซนตลาดนะคะ
แล้วก็เกิดชกต่อยกันอย่างที่เราเห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
ผู้บาดเจ็บเนี่ยพอโดนแทงแล้วก็พยายามขับรถจะไปโรงพยาบาล
แต่ขับไปได้เพียงห้าสิบเมตรก็ไปชนรถชาวบ้านค่ะ
บอกว่าเบื้องต้นวินมอเตอร์ไซค์คนที่แทงเนี่ยเข้ามาแจ้งความค่ะ
บอกว่าถูกคนขับรถเก๋งที่เป็นผู้บาดเจ็บเนี่ย
ต่อยก่อนเขาก็เลยแทงสวนไปหนึ่งทีเพื่อป้องกันตัว
วินมอเตอร์ไซค์ไปแจ้งความนะคะส่วนผู้บาดเจ็บ
ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา
เดี๋ยวตำรวจจะสอบปากคำทั้งสองฝ่ายอย่างละเอียด
ก่อนแจ้งข้อหากับผู้ก่อเหตุต่อไปค่ะ